ลอยกระทงที่จังหวัดเจียงใหม่

ก็ที่วัดเจดีหลวงวรวิหารที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
นี่เขานำโคมมาประดับประดา

เพราะว่าจริงลอยกระทงเหมือนเป็นเทศกาลแห่งการลอยโคมเหมือนกัน
สร้างความสว่างสวัยจุดเทียนจุดประทีบเนี่ยนะครับ
ก็เป็นหนึ่งสีสันแห่งเทศกาลลอยกระทง
หรือว่างานยี่เป็งของเจียงใหม่เขานะฮะ
ที่วัดแห่งนี้นะครับก็นำโคมมาแขวนประดับประดาษ

โดยเฉพาะด้านหน้าองค์พระเจดีหลวง
ซึ่งเป็นองค์เจดีเก่าแก่อายุ หกร้อยยี่สิบแปด ปี
มีนักท่องเที่ยวพาไปชมไปชมกันเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็ถ่ายภาพความสวยงามพร้อมกับร่วมบูชาโคม
นำไปแขวนถวายองค์พระเจดีเพื่อความเป็นสิริมงคล
เขาบอกก่อนไปแขวนนะก็เขียนชื่อของท่านซะหน่อยนะครับ
แล้วก็เขียนขอพรซะหน่อยนะฮะแล้วก็นำไปแขวนไว้ตรงนี้
ประดับประดาษไว้ตรงนี้นะครับ
ส่วนที่หนองบัวพระเจ้าหลวงอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปีนะครับ
เจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลเชิงดอย
ก็นำโคมล้านนากว่า ห้าพัน ลูกเนี่ย
แล้วก็ฝางประทีปนะฮะฝางประทีปรู้จักก่อน
บ่รู้จักก่อน บ่รู้จักก่อนเหรอ คุณนี่อู้เมืองเพี้ยนนะ
ฝางประทีบนะฮะหรือว่าชาวเหนือกับฝางประตีดเนี่ยนะฮะ
ก็คือ ถ้วยประทีปถ้วยประทีปรู้จักก่อน คืออะไรคะ

ก็เป็นเทียนนั่นแหละคุณเป็นเทียนที่หล่อลงในถ้วยดินเผาเล็ก

ที่ชาวเชียงใหม่หรือว่าชาวล้านนาเขาจะวางประดับประดาอยู่ริมรั้ว

วางไว้เต็มเลยเรียงรายไว้เต็มเลยแบบนี้เพื่อสร้างความสวยงาม
ที่นี่เขาก็จะวางไว้ ห้าพัน ดวงนะครับ
แล้วก็จัดเตรียมไว้เพื่อจุดถวายเป็นพุทธบูชาในคืนยี่เป็ง
รวมทั้งยังมีการจะปล่อยโคมลอยอีก ห้าพัน ลูก
ให้นักท่องเที่ยวได้มาชมความงามกันด้วย
ตอนเด็กบ้านผมนะเวลาเทศกาลลอยกระทงก็จะ
ตอนเด็กก็ตื่นเต้นก็ไปจุดผางประทีปเนี่ยแหละฮะจุดเทียนเนี่ยเต็มรั้วบ้านเลย
วางไว้ให้สวยงาม แต่แม่ก็คอยดูไม่ให้ ไฟไหม้ นะ ฮะส่วนที่สุโขทัยโอ้โห สวยนะคะกลัวไฟไหม้ ใช่
เมืองแห่งงานสีสันลอยกระทงนะคุณนะ นักท่องเที่ยวก็แห่ไปเที่ยว ค่ะ
งานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟประจำปี สองพันห้าร้อย
โดยงานได้จัดแบบย้อนอดีตกว่า เจ็ดร้อย ปี ก็แน่นอนแล้วครับ
สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้มาชมงาน
เขาบอกอลังการเหมือนทุกปีเลยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตลาดแลกเบี้ยได้จำลองบรรยากาศการซื้อขายสินค้า
โดยใช้เบี้ยนะคุณนะแล้วก็เงินพดด้วงแทนเงินสด
นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกลิ่นอายความเจริญในสมัยอดีตของสุโขทัย
ซึ่งแม่ค้าพ่อค้าในตลาดก็สวมใส่ชุดไทยอย่างสวยงามแบบนี้
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไปแลกเบี้ย เอาเงินไปแลกเบี้ย
แล้วก็เอาไปใช้จ่ายตามร้านค้าต่างๆด้วยนะฮะ
บางคนก็อาจจะลืมเบี้ยมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องคำนวณเงินใหม่

ส่วนใครที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะฮะ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีการเชิญชวน
ปีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของโควิดเรื่องของสุขภาพท่านด้วยนะครับ
รื่นเริงแสงสินร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม
แล้วก็ดื่มดำไปกับอัตลักษณ์ของวิถีความเป็นไทย
ริมโค้งน้ำที่ยาวที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ก็งานจัดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วล่ะนะฮะ
ไปจนถึงพรุ่งนี้วันลอยกระทง สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ณ สิบ ท่าน้ำร่วมสมัยได้แก่
วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพนะครับ
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารวัดดังระดับโลกเนี่ยนะฮะ
วัดระคังโคสิตารามวรมหาวิหารก็ใกล้กับวัดอรุณ
วัดกรยานิมิตรวรมหาวิหารก็ใกล้กันกับวัดระคัง
คือสามวัดเนี่ยก็จะเป็นวัดที่อยู่ติดกันนะฮะ
วัดประยุระวงศาวาสนะครับ
ท่าเรือมหาราชเขาก็ประดับประดา
เขามีการอะไรนะปรับปรุงภูมิทัศน์ตรงท่าเรือมหาราชด้วย
แล้วก็ท่าเรือของล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าตรงล้งเนี่ย
ก็น่าสนใจนะเป็นสถานที่ที่สวยนะครับ
คุณผู้ชมก็ไปร่วมงานกันได้หลายพื้นที่นะฮะ ค่ะ